แต่ว่าอีกหนึ่งคนคุณ จู่ๆก็มีประเด็นขึ้นมาตกเป็นผู้ต้องสงสัยอันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับนี่บักจอยใคร อ้าว

เตรียมจะวิวาฟ้าแลบ

งานเปิดตัวหนังแต่เป็นหนังผีนะคะชื่อเรื่องว่าสิงสู่ สิบเอ็ด ธันวาคมนี้สัปดาห์หน้านะคะ
และเดี๋ยวจะมาชี้แจงข่าวที่เกิดขึ้นทั้งหมดส่วนสาวคนสนิทที่มีภาพหลุดออกมาเนี่ยก็เป็นคนที่กำลังทำความรู้จักอยู่จริงๆ
อาทิตย์หน้ามีงานนะแต่ว่าไม่ใช่งานแต่งงานเป็นงานเปิดตัวภาพยนตร์ สิง สู่ใจหายใจ คว่ำ ใจคอไม่ดีเลยอะเอ อ เดี๋ยวเขารอมาเคลียร์แล้วกันนะคะคุณผู้ชม